คุณผู้ชมมีอีกเรื่องหนึ่งอยากมาเตือนเหมือนกันนะคะ
คุณเลี้ยงสุนัขกันใช่ไหมเตือนเลยนะพวกของลงของเล่นหมาเนี่ย
คุณรู้ไหมมีหมอหมาออกมาโพสต์เลยบอกว่า
นี่ต้องผ่าท้องสุนัขพันธ์บูลลี่ช่วยเพราะในท้องมีแต่เป็ด เป็ด

ยางเล็กสีเหลืองสามสิบสองตัวค่ะ

หมอมุยโรงพยาบาลหมอรักสัตว์พัทยา
โพสต์คลิปขณะผ่าตัดเลยขออนุญาตทำขาวดำนะ
เป็นหมาพันธุลลี่ชื่อว่าเดเวลค่ะ
ต้องเอาเป็ดยางออกจากกระเพาะมันโดยด่วน
เพราะว่าเจ้าเดเวลเนี่ยมันอ้วกออกมาเป็นเป็ดยางถึงห้าตัว
ผ่าออกมาทั้งหมดเนี่ยห้าอยู่ข้างนอก
อยู่ข้างในรวมแล้วสามสิบแปดตัว
หมอมุยบอกเลยว่าเลิกเลยนะคะ
อีเป็ดยางอีตุ๊กตาของเล่นเล็กให้มันกัดเล่นเนี่ย

จะซื้อให้กัดซื้อที่มันใหญ่กว่านี้เอาให้

เจ้าเดเวลเนี่ยตอนนี้ฟื้นตัวได้ดีแล้วนะ
ปลอดภัยแล้วนะแต่แอบโกรธหมอนิดหน่อยเหมือนกัน
เพราะว่าผ่าตัดเสร็จปุ๊บนี่เดินดุ่มหาเจ้าของไม่หันมองหมอเลยเนี่ย

แต่เนี่ยคุณ อยู่ในกระเพาะหมาสามสิบแปดตัวฝากเลยนะคะ ฝากเอาไว้แบบนี้เลยนะคะ กับขนมเลย
ว่าอย่าทำอีกอย่าซื้อให้หมาเล่นอีกเด็ดขาด